เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายประเทศในแถบอัฟริกา
เผชิญกับภัยพิบัติไซโครนนะครับแต่ว่าโลกเพิ่งรับรู้ถึงความเสียหาย
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเข้าถึงพื้นที่ได้ไม่กี่วันที่ผ่านมา
ตอนนี้หลายฝ่ายกำลังกังวลว่าไซโครนที่พัดถล่มนั้นจะเป็นไซโครนมรณะ
ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพัน ศพ เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่เป็นภาพมุมสูงเหนือเมืองแบร่าเมืองท่าสำคัญของโมซัมบิก
ซึ่งเมืองนี้มีประชากรอาศัยหนาแน่นราว ห้าแสน คน
แต่วันนี้เมืองที่เคยคึกคักถูกแปรสภาพเหลือเพียงซาก
บ้านเรือนประชาชนเสียหายจนไม่เหลือเค้าเดิม ผืนแผ่นดินที่เคยเต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้าง
ราบเป็นหน้ากลอง นี่เป็นอานุภาพการทำลายล้างจากไซโคลนอีดาอี
ที่มีความเร็วลมสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งพัดถล่มเมืองนี้ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้ว แต่โลกไม่ได้รับรู้ถึงความเสียหาย
เนื่องจากพายุทำให้เมืองแบร่าถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
สนามบินของเมืองไม่สามารถใช้การได้ กว่าที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมทั้งกาชาดสากลจะเข้าถึงพื้นที่ได้
ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเจ้าหน้าที่ประเมินเบื้องต้นว่า
เมืองแห่งนี้เสียหายถึงร้อยละเก้าสิบ เช่นเดียวกับนายฟิลิเป้ เอ็นยูซี
ประธานาธิบดีโมซัมบิกที่วันนี้ลงพื้นที่ประสบภัยด้วยความกังวล
เพราะแม้ในตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการจะอยู่ที่ แปดสิบสี่ ศพ
แต่จากความเสียหายทำให้มีเค้าลางว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัตินี้ในโมซัมบิก
นอกจากนี้ผู้นำโมซัมบิกยังยอมรับถึงความยากลำบากในการเข้าถึงพื้นที่
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพราะในบางจุดยังมีน้ำท่วมตัดเส้นทาง
ทำให้เบื้องต้นรัฐบาลโมซัมบิกวางแผนจะนำเรือเข้ามาใช้
ขณะที่บางจุดอาจต้องใช้วิธีหย่อนถุงยังชีพผ่านทางเครื่องบิน
ไซโคลนอีดาอียังเคลื่อนตัวเข้าไปยังซิมบับเวและมาลาวี
ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่ม โดยที่ซิมบับเวมีรายงาน
ผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย เก้าสิบแปด ศพ สูญหายอีกกว่า สองร้อย คน
ส่วนที่มาลาวีไซโคลนลูกดังกล่าวทำให้เกิด
ฝนตกหนักและดินถล่มมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
ศพ แม้ในประเทศแถบแอฟริกาเหล่านี้
เผชิญกับพายุจนแทบจะเป็นเรื่องปกติ
แต่สถานการณ์ในตอนนี้ถือว่าร้ายแรง

ถือเป็นพายุที่มีความรุนแรงที่สุด
ในรอบเกือบ ยี่สิบ ปี
โดยปัญหาในตอนนี้คือความพยายามเข้าช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยที่เป็นไปด้วยความยากลำบาก
หลายพื้นที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าถึงได้
ซึ่งมีชาวบ้านบางคนระบุว่า
ต้องเดินเท้ามารับสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ไกลกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
หากสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้
สิ่งที่น่ากังวลคือภาวะขาดแคลน

ที่อาจตามมาซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายลง
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน